หลายคนสวิงนะคะเพราะว่าเห็นแบบบางทีก็แต่งหญิงแต่งชาย

หลายคนก็บอกว่า ตกลงยังไง บางงาน จิกวิกด้วย แล้วตกลงมีแฟนหรือยังอะไปฟังพีทพีทพ ได้ อยู่ยังไงก็ได้แหละ รักหมด ค่ะ
ดูสิเชิดใส่พี่อ๊อฟด้วยนะคะจ้ะเข้าไปดูฟังเลยค่ะ คิดว่าสองคนผู้เข้าประกวดสองคนสุดท้าย
ไม่หรอกเราก็แต่งตามแบบที่เราอยากแต่งอะไรอย่างเงี้ยตามอารมณ์แค่นั้นเอง ไม่มี ไม่ไม่ได้สวิง

แล้วตอนนี้คือถ้ารบกวนถามมีแฟนหรือมีอะไรอย่างนี้

แต่ว่าเราก็รู้สึกมันก็ไม่มีใครเข้ามาด้วยก็เลยไม่ไม่มีอะไรเงี้ย ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นบอยๆไปนะคะ คุณผู้ชมก็จะงงๆนิดนึงบางวันบางงานก็จิกวิกอ๋อ ค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะ ก็เคยเห็นเขาไป ออกรายการหาคู่นะเออไม่รู้เหมือนกันว่าพีทเนี่ยเป็นฝ่ายชายแบบฝ่าย ฝ่าย สามีอะ เออ ใช่ เออ สมัยนี้ แบบว่า metrosexual มันเยอะมากจริงๆ